พี่ตะกี้ที่หนูต่อสายไปตะกี้อะค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับหนึ่งเก้าหนึ่งครับ

เรื่องอะไรครับผม ค่ะ
เออตะกี้ที่หนูต่อสายไปเออคือจะอยากให้พี่ออกมาช่วยหนูอะค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่แบบว่าเออมีผู้ชายมาดักรถหนูแล้วเขาจะเอาเพื่อนหนูไปด้วยแล้วเพื่อนหนูไม่ยอมไปอะ
แบบนั้นหนูจะให้เพื่อนหนูกลับมาด้วย แล้วพี่ก็ตัดสายหนูทิ้ง

พี่คะหนูจะให้ถ้าหนูช่วยเหลือตัวเองได้แล้วหนูจะโทรหาตำรวจทำไมถูกต้องไหมคะ
ไม่เป็นไรคุณด่าเหี้ยแล้วผมบันทึกไว้หมดแล้ว
แต่พี่ตัดสายหนูทิ้งถ้าวินาทีนั้นเพื่อนหนูเป็นอะไรไปล่ะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาด่าทำเนี่ยเอาด่าที่คุณด่าไอ้เนี่ย

แต่พี่เป็นตำรวจพี่ต้องออกมาช่วยหนูถูกไหม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกหมายตามเรียกตรงเนี้ยนะไม่ต้องพูดมาก
พี่เป็นตำรวจพี่จะไม่ออกมาช่วยประชาชนใช่ไหม

เกี่ยวกันตรงนั้นอะ เกี่ยวค่ะ
หนูโทรไปเรียกร้องความช่วยเหลือ
ไม่ต้องโทรมาแล้วเดี๋ยวผมออกหมายเรียกแบบเนี้ย
ไม่ต้องแก้ตัวเลยก็มีเสียงอยู่คลิปเสียงมีอยู่
สรุปพี่เป็นตำรวจพี่จะไม่ช่วยประชาชนเลยใช่ไหม

แต่พี่ตัดสายหนูทิ้งแล้วพี่บอกว่า
ให้เพื่อนหนูไปกับผู้ชายแล้วให้หนูออกมา

อะไรเป็นผู้ชายเรื่องของคุณนะส่วนตัวที่เป็นผู้ชาย ของคุณไม่เกี่ยวตำรวจตรงนั้น ไม่ใช่ค่ะ พี่ฟังหนูก่อนคือเขามาดักรถหนูถูกไหม
ที่หนูโทรแจ้งไปตอนแรก เรื่องส่วนตัวที่คุณจะไปผู้ชายนะตำรวจ ครับคุณไม่ไปก็ไปก็เรื่องของตัวคุณในนั้น เพื่อน แล้ว

นะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกหมายเรียกตามนี้ไม่ต้องโทรมาแล้ว โอเค โอ้โห ตำรวจตำรวจภูเก็ตทำไมเป็น อย่างนี้อะแล้วออกหมายเรียก เพื่ออะไร โอเคค่ะ